ตลอดข่าวอาทิตย์นี้สนุกสนานกับบทเพลงเพราะๆจากหน่วยฝึกทหารใหม่กองบิน สี่สิบหก พิษณุโลก
และเมนูเด็ดๆที่อัดแน่นมาให้คุณผู้ชมที่ชื่นชอบอาหารไทย
ส่งท้ายก่อนเข้าพรรษากับพิธีบวชนาคที่ไม่ธรร
ดา
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกานะจ๊ะ